ติดตามอุบัติเหตุในรอบวันกันบ้างนะคะ
มีทั้งครูหนุ่มหวิดถูกย่างสดเพราะว่าหลับใน
แล้วรถเนี่ยคว่ำไปชนกับตู้ขายน้ำมัน
อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะมีหนุ่มขี่รถเก๋งตกใจหลุดโค้ง
แล้วก็เหยียบคันเร่งทำให้ไปชนทะลุร้านอาหารตามสั่งนะคะ
ติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดได้จากรายงานค่ะ
เริ่มที่จังหวัดระยอง นายชวลิตวิไลลักษณ์อายุ สามสิบแปด ปี
ข้าราชการครูขับรถเก๋งมาตามทางเกิดหลับใน
รถเก๋งเกิดพลิกคว่ำชนท่อระบายน้ำ
แล้วตีรังกาไปชนตู้น้ำมันเบนซินได้รับความเสียหาย
มีน้ำมันรั่วซึมส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ
เพราะดีไม่เกิดเพลิงไหม้หวิดย่างสด
เหตุเกิดริมถนนสายปลวกแดงน้องใหญ่ฝั่งขาเข้าอำเภอปลวกแดง
โดยนายชาวลิตบาดเจ็บสาหัสก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
มากันที่ชนบุรีตำรวจสภ.บ่อวินรับแจ้ง
มีรถเก๋งหลุดโค้งเข้าไปในร้านอาหารตามสั่ง
บริเวณสี่แยกยางเอ็นหมู่สองตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชา

คือนางวิไลมนตรีกุลอายุ หกสิบเจ็ด ปี
บาดเจ็บจากแรงกระแทกที่หน้าผาก
สอบสวนนายสุพลภูรีคนขับรถเก่งทราบว่า
ขณะขับรถมาจุดเกิดเหตุได้เสียหลักพุ่งหลุดโค้ง

ทำให้พุ่งชนเสาเพลิงร้านกาแฟสด
พุ่งเข้าร้านอาหารตามสั่งดังกล่าว

รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เสียหลักพลิกตะแคง
บริเวณสี่แยกอัดสำชันหมู่ที่หนึ่ง
ตะบนพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาคร
นายอภิชาตินานอกอายุสามสิบเอ็ดปี
คนขับรถเล่าว่าขับมาถึงบริเวณสี่แยกที่เกิดเหตุ

จึงเป็นเหตุให้รถเสียการทรงตัว
ตู้คอนเทนเนอร์หลุดออกจนล้มตะแคงอย่างที่เห็น
ขณะที่จังหวัดกาลสินเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจ
นายเดชาพันกิจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

หลังชนกับรถเก๋งบริเวณถนนเลี่ยงบายพาร์ท
ก่อนถึงศูนย์ราชการจังหวัดกรสิน
เนื่องจากนายเดชาไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจร
สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ด้านนายสมานคำใสผู้ขับรถเก่งเล่าว่า

โดยตอนขับออกมานั้นไม่มีรถจักรยานยนต์หรือรถคันอื่น
แต่พอเลี้ยวตัดออกมาในระยะกระชั้นชิด
เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์คู่กรณีพุ่งมาด้วยความเร็ว
ชนเข้าที่ด้านท้ายรถแล้วเสียหลักล้ม
จนคนขับกระเด็นไปฟาดกับเสาไฟ

เบื้องต้นตำรวจเชิญตัวผู้ขับรถเก๋งเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมและจะได้ติดต่อตามญาติผู้เสียชีวิตเข้ามารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป และที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายรถสอง
แถวตกลงข้างทางบนถนนสายสุรินบุรีรำ
หน้าอบตคอโคอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
สภาพรถทั้งสองคันตกลงข้างทาง

เป็นคนขับหญิงหนึ่งคนคือนางสวัยการรำ

กู้ภัยสุรินนำออกมาได้รีบนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนชายหนึ่งคนอาการบาดเจ็บเล็กน้อย

เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำเครื่องมือตัดทาง

ชาวบ้านบอกว่ารถสองแถวกำลังจะไปเข้าคิวรถ
ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ

ได้มีรถกระบะวิ่งตามมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนท้ายถลายลงไปอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูง
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากผู้หญิง

จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว